ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
โอ้โหโพสต์ไว้ยาวมากอาจารย์

พยายามจะสรุปให้นะฮะแต่ท่านเขียนยาวมาก
ต้องใช้เวลาในการอ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชม
ถ้าเกิดอยากจะดูตรงนี้นะครับนี่ฮะท่านบอกว่า ตลอดเวลาเนี่ย
เอาเป็นว่าท่านก็อธิบายเหตุผลแล้วก็พูดถึงเรื่องของการยอมรับในสิ่งต่าง
ที่เกิดขึ้นโดยทั้งก่อนหน้านี้และผลที่ออกมาณปัจจุบัน
อาจารย์สุดท้ายจริงฮะเวลาเราจะหมดละ อ๋อยังมี
นี่ พลเอกประยุทธ์นะครับท่านบอกว่า จะใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด
และศักยภาพอย่างเต็มที่ต่อไปในการมุ่งมั่นในภารกิจพลิกโฉมประเทศ
กลยุทธ์สามแกนที่เคยกล่าวเอาไว้ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมที่สุด
อันนี้พูดถึงเรื่องการทำงานต่อไปแล้วพูดถึงเรื่องการทำงานต่อไป
แล้วก็พูดถึงโครงการต่างนะฮะ แล้วก็ ยังบอกเอาไว้นะครับ
บอกว่า ทั้งนี้ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาในหลายประเทศ
การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์เป็นจุดพลิกผัน
ในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศ

แล้วก็สุดท้ายเลยนะประโยคสุดท้ายเลยนะ วันนี้ จุดจุดจุด
เราเดินหน้ามาไกลและถูกทิศทางแล้วครับ
เราต้องช่วยกันทำให้เสร็จครับ คงหมายถึงงาน ครับ
ก็คือให้เป็นต่อจนครบวาระเพื่อจะได้เป็นต่อครบวาระ

ท่านเตรียมไว้ก่อนไหม ทั้งหมดเนี่ย
เพราะว่าถ้าเกิดพูดจริงถ้าพิมพ์ยาวอย่างที่ว่านี่คงพิมพ์ไม่ทันนะ
แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยท่านบอกว่าตลอด เวลา ตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคงเป็นช่วงหยุดปฏิบัติ หน้าที่น่าจะเตรียม ไว้ก่อนไหม ครับ

ถือเป็นโอกาสให้ผมได้พิจารณาและตระหนักมากขึ้นว่า
ผมจะต้องใช้เวลาอันมีค่าที่มีอยู่อย่างจำกัดของรัฐบาล
ในการติดตามและผลักดันโครงการสำคัญต่างมากมาย

ให้เดินหน้าและเสร็จสมบูรณ์
สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับบ้านเมือง

ครับ ที่เหลือก็บรรยายเรื่องของงานต่าง

ถ้ายาวอย่างที่คุณภาคภูมิว่าเนี่ยนะครับก็ท่านคงจะเขียนเตรียมไว้
เขียนเตรียมไว้ ครับพอได้เวลาก็ โพสต์
อาจจะเตรียมไว้หลายแบบ อาจจะมีสองเวอร์ชันหรือเปล่า
หลายเวอร์ชันมันต้องเตรียมหลายเวอร์ชันสิอาจารย์
เว้นแต่มั่นใจมากว่าพ้นแน่ก็มีเวอร์ชันเดียวเลย
คือเวอร์ชันนี้เราก็ไม่ทราบได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป